คุณผู้ชมคะเรามีคลิปนาทีชีวิตนะคะ
ที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่เขาใหญ่แล้วก็มีช้างป่าเขาใหญ่เนี่ย

แล้วก็นักท่องเที่ยวบอกว่าตกใจมากทำตัวไม่ถูกถอยรถหนีนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางสถานที่ท่องเที่ยวก็บอกว่า
จริงแล้วนักท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวก็ต้องเคารพป่าเคารพสัตว์ป่าด้วย
คือต้องเคารพกันทั้งสองฝ่ายเพื่อความปลอดภัยของคนเอง
แล้วก็ความปลอดภัยของสัตว์ป่าด้วยนะคะ
เราไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เป็นคลิปนาทีที่รถกระบะบรรทุกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
สังเกตรถกระบะนะคะ มีนักท่องเที่ยวอยู่ ที่รถกระบะต่างชาติเนี่ยค่ะเต็ม เลยล่ะ
ชาวต่างชาติเต็มเลยนะคะ กำลังถอยกลับแบบนี้ ค่ะ
เพราะว่าด้านหน้ามีอะไรมีช้างป่ากำลังเดินพุ่งมาเลยนะคะ
คุณผู้ชม รถนักท่องเที่ยวแล้วก็
คนที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนั้นก็ตกใจ
ทำตัวไม่ถูกถอยกลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
คือช้างก็ไม่ได้วิ่งอะไรมาเร็ว แต่ก็น่าตกใจ อืม
คือการเห็นเขายืนจังก้ากลางถนนนั่นก็เราเดาไม่ได้ว่าเขาจะตกใจจากเราไหม
เขาจะอารมณ์ดีหรืออยู่จะหงุดหงิดขึ้นมาหรือเปล่า
เจ้าของคลิปคือคุณจำเนียนแกล้วกล้านะคะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าปกติก็ใช้เส้นทางนี้บ่อยนะ

ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยเจอช้างป่าออกมาอารวาส
แต่ว่าครั้งนี้เจอเขาก็ตกใจ
ไปฟังเสียงเขาหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงใน
วินาทีที่เจอช้างป่าเดินมานะคะ

เดินเกรี้ยวกราดแล้วก็สักหน่อยก็
ที่ตรงนั้นนะครับจุดที่มันทำให้ช้างเกิดการเกรี้ยวกราดเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
น่าจะช้างจะเดินไม่ได้เพราะติดรถมากกว่า
หรือว่าหรือคนไปล้อมอะไรประมาณนี้นะ
รถมันติดใช่ไหมแล้วช้างเขาก็จะเดินเดินไม่ได้
เขาจะเดินมาหาทางออกจากถนนเขาก็เดินไม่ได้
ท่าเดินของช้างป่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือเดินมาไม่เร็ว เดินมาช้าๆไม่ได้วิ่งมา ค่ะ
แต่เดินมาแล้วไปล้มต้นไม้
ใช่คือเขาบอกว่าคือดูมีอารมณ์เกรี้ยวกราดแหละอยู่แล้ว
คือมันยังไม่ได้พุ่งมาทำร้ายคนแต่ว่ารักษณะดูงุ่นง่านแล้วล่ะ
คือเหมือนกับว่าคือช้างต้องการจะเดินต่อ

ค่ะ ก็เลยต้องเลี่ยงเดินเข้าป่าไปคงจะหงุดหงิด

แม่บ้านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คุณกนิษฐาบุญเพิ่มบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าสาเหตุที่ทำให้ช้างป่าเกิดอาการเครียด

นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะช้างก็เลยถูกรบกวนนะคะ
ไปฟังเสียงแม่บ้านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ

เราคิดว่ามันส่งผลกระทบอะไรกับช้างไหม

เพราะช้างเขาจะอยู่ธรรมชาติของเขาจะไม่ให้ใครรบกวน

อย่างเมื่อเช้าเนี่ยออกตัวหนึ่งใช่ไหม

แต่ช้างแต่แต่ว่า นักท่องเที่ยวจอดรถดู
ดูเขาเหมือนว่าเขาเป็นสัตว์ดูเล่นอะไรประมาณนั้น
แทนที่เออจะไปกันได้ก็ไม่ไป

นักท่องเที่ยวก็ควรจะเคารพสถานที่เคารพในสิทธิของช้างด้วยนะคะ
ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวหรือคนที่ใช้เส้นทางบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
พบเห็นเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้โทรศัพท์ไปแจ้งได้ค่ะ
สายด่วน หนึ่งสามหกสอง นะคะ